มีเพิ่มอีกคนนึง

เรื่องกีฬาเนี่ยเดี๋ยวฉันลุกไปเลยไหม ไม่เป็นไร

สวัสดีอเจ้าเขมสอนแล้วก็ท่านหมื่นภาคภูมิด้วยนะครับ

เห็นใส่ชุดไทยมาผมเลยมีโอกาสมาที่นี่ทั้งที
ไทยรัฐนิวโชว์เลยอยากจะชุดไทยด้วย

นี่ชุดไทยชุดทีมฟุตบอลทีม

วันนี้เรื่องของความเคลื่อนไหวก็จะไปดูกันที่

ทุกทีมนะครับแล้วก็รวมไปถึงการลงฝึกซ้อมด้วยนะครับ
ที่เห็นอยู่นะครับคุณวรปัตรก็ไปด้วยนะครับในวันนี้
ครั้งที่สี่สิบหกก็แถลงความพร้อมก่อน
การแข่งขันก็มีตัวแทนจากสี่ชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันมาในวันนี้นะครับ
ก็มีทีมชาติไทยก็นำมาโดยมิลวัลรายวัชครับ
แล้วก็หวังว่า ชาวไทย จะมีความสุขกับการชม ฟุตบอลในครั้งนี้คิงคัพที่เราจำเป็นต้องป้องกันแชมป์ไม่ได้ครับหลังจากที่ปี แล้วเราเป็นแชม
สำหรับนักเตะที่เล่นอยู่ในต่างแดนนะครับคุณภาคภูมิคุณเขมมาสอนครับ
ก็มีทั้งเจ้าอุ้ม ธีรทรบุญ มาทัน ในทวีปแอฟริกาก็คื
แล้วก็กวินเนี่ยรายวัฒน์บอกว่าตอนนี้เข้ากับทีมได้แล้ววางตัวได้แล้ว

ส่วนคู่แข่งอย่างกาบองแม้ว่าจะขาดตัวหลักอย่าง
แอร์เอเมริกโอบาเมยองแต่ก็เชื่อว่าจะเป็นเกมที่สนุกเหมือนเดิม
เชื่อว่าไทยนั้นจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้นะครับ
โอมาเบยองไม่มาเหรอ น่าเสียดายมาก

คือหลายคนก็ยังลุ้นอยู่นะครับ
ทางทีมชาติกาบองเองวันนี้มาแถลงข่าวเองเนี่ย
ก็ยังพูดว่ารออยู่ว่าจะคอนเฟิร์มมาได้หรือไม่นะครับ
คือในวันพรุ่งนี้น่าจะไม่ทันอยู่แล้วในการเจอกับไทย
แต่ว่าในเกมวันอาทิตย์นี้เนี่ย
ยังมีโอกาสอยู่ถ้าเจ้าตัวตัดสินใจที่จะเดินทางมา

ถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวเขาจะถือว่าให้เกียรติตรงนี้
คือดูแลในเรื่องของครอบครัวก่อนเพราะว่าคุณยายเขาเพิ่งเสียชีวิตไป

เรื่องของการแถลงข่าวก็ได้สัมภาษณ์กับทางด้านดิยิเย่โอโวโนนะครับ
สาประตูทีมชาติกาบองก็กล่าวในงานนี้ด้วย
แล้วก็พูดถึงโอบาเมยองว่าอาจ จะเดินทางมา ไม่ทันในคิงส์ครับ Go ahead.
คนนี้เพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีนะครับ
เขาเพิ่งสูญเสียคุณยายไปเมื่อคืนที่ผ่านมา
อย่างไรก็ตามนะครับทีมชาติกาบองก็มีนักเตะรายอื่น

ทีมก็ยังหวังลึกว่าดาวยิงจากสโมสรอาเซนอลเนี่ย
จะเดินทางมาแข่งขันในรายการนี้ได้ทันนะครับ
เพราะว่าโอบาเบยองถือว่ามีความสำคัญกับทีมอย่างมากนะครับ
เป็นดาวสันโวของทีมทำไป ยี่สิบสาม ประตู
จาก ห้าสิบขอไปครับจาก ห้าสิบหก นัดนะครับที่ลงสนามไปยิงไปถึง ยี่สิบสาม ประตู
ต่อให้วันอาทิตย์เขาจะเข้าชิงที่สาม
ก็ยังมาช่วยทีมได้ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีถ้าเขามา
แฟนบอลก็จะได้เห็นโอบาเมยองในการโชว์ฝีเท้านะครับ
ส่วนทางด้านโฮเซอันโตเนโอกามาโชนะครับ
โค้ชของทางด้านกาบองก็ออกมาเปิดเผยว่า
เรื่องของการเจอกับทีมชาติไทยก็หวังว่าจะ

กามาโชเนี่ยเคยคุมทีมชาติจีนนะครับ
ในการเจอกับไทยในยุคที่ซิโก้คุมทีม
ไปในปี สองพันสิบสาม ครับคุณภาคภูมิครับ

ไทยบุกไปชนะจีนที่มีคามาโชคุมทีมอยู่หนึ่งประตูต่อห้าเลย

แล้วก็หลังจากที่ชนะไป

มาครั้งนี้ก็เหมือนกับว่าคามาโชเองก็พกพาความแค้นส่วนตัวมาเหมือนกัน

ก็วันพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นเกมสำคัญของตัวกาโมโชเองด้วยนะครับ
ไทยกับกาบองพรุ่งนี้นี่แข่งคู่ที่สองใช่ไหมฮะ

หน้าค่าตาก็พอจะคุ้นกันอยู่ดีนะครับเพราะว่าเคยเล่นให้กับลิเวอร์พูล

ครับก็เป็นสโมสรใหญ่ในศึกพรีเมอร์ลีกอังกฤษนะครับคุณภาคภูมิครับ
ก็เป็นหนึ่งในกองหลังขวัญใจของชาวผีแดง

ผู้ชายคุณเขมมาสอนเป็นแบบนี้คือเวลาผู้ชายคุยเรื่องฟุตบอลแล้วมันแบบมันถูกจริต
ก็บอกแล้วให้ดิฉันลุกไปเลย
วันนี้นะครับสเกอร์เทลก็พูดว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีมาเรคคัมซิกแต่ก็เล่นอย่างเต็มที่นะ
เสียดายเหมือนกันสำหรับโซโลวาเกียที่ฮัมซิกมาไม่ได้เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บนะครับ
แน่นอนว่าพวกเขาได้ศึกษารูปเกมการเล่นของคู่แข่งมาพอสมควรก็เชื่อว่าจะเป็นเกมที่สนุกนะครับ
แหกค่ายหนีเที่ยวทำผิดกฎก็เลยโดนแบน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของระเบียบวินัยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับเขาก็เลยทำการแบนซะ
เลยไม่ได้มาน่าเสียดายมาก ไปเที่ยวไหนอะ เขาหนีเที่ยวไปเที่ยวไหนอะ เขาเขาไม่ได้มาไทยแล้วหนีเที่ยวนะเขาหนีเที่ยวของเขาก่อนใช่ไหมคุณไม่ได้ชวนเขาไปเที่ยวอะไรฮะ ๆเขาหนีเที่ยวของเขาเที่ยวที่อื่น ไม่ใช่ได้มาเมืองไทยแล้วก็หนีเที่ยวคุณเขมมาสอน รู้รู้ก็หนีเที่ยวเที่ยวไหนไง เนี่ยผมไม่รู้ แต่พอเดาได้แหละ พอเดาได้แหละ นักเตะดัง ๆ ที่ไม่ได้มาเยอะเนี่ย ท่านผู้ชมอย่าคิดว่าเกมไม่มันนะฮะ เพราะว่านี่คือแมตช์ฟีฟ่าเดย์ อ่า
มีผลกับการเลื่อนขึ้นลงของอันดับของฟีฟ่า
ต้องครับมีเรื่องของอันดับฟีฟ่าเป็นเดิมพันธุ์ด้วยนะ
ติดตามกันได้นะครับย้ำกันถึงโปรแกรมในวันพรุ่งนี้
แล้วหลังจากนั้น สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีใจไทยเจอกับกาบองนะครับ
แล้วก็ในช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับรอบชิงอันดับที่สาม
ก็จะแข่งขันในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็รอบชิงชนะเลิศ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีติดตามกันได้นะครับ
ผมกริ้งกลางไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ว่าบัตรตอนนี้เป็นยังไง
หมดแล้วเหรอครับ ยังยังมียังมีมีใจเย็นใจเย็น
ที่เป็นโซนที่ว่าอยู่ใกล้กับสนามมากที่สุดแล้วก็มุมมองดีสุดตอนนี้หมดแล้ว